คุณผู้ชมครับอินโดนีเซียก็ยังคงเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุซึนามิ
แล้วก็ฆ่าชีวิตของประชาชนชาวอินโดนีเซียนะครับ
วันนี้ก็เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ระทึกมฤตยูซึนามิถล่มยับเวทีคอนเสิร์ตชายหาดนะครับ
ก็เรามาอัปเดตเรื่องของทั้งยอดผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้สูญหายกันหน่อยนะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
เวลาประมาณสามทุ่มสามสิบนาทีนะครับ

คลื่นยักษ์ซึนามิซัดเข้าชายฝั่งในช่องแคบซุนดา
ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างติ่งตะวันตกของเกาะชาวากับตอนใต้ของเกาะสุมาตราในอินโดนีเซีย
จากการถล่มของดินใต้ท้องทะเลนะครับ
หลังจากภูเขาไฟอนักกรากาตัวปะทุเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเกิดเหตุ

ซึ่งผลจากดินสไลด์ทำให้เกิดคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ถาโถมเข้ากวาดบ้านเรือนและก็สิ่งปลูกสร้างและโรงแรมในบริเวณดังกล่าว
จนมีผู้เสียชีวิตนะครับก็ต้องนับยอดของทั้งผู้เสียชีวิต
ผู้สูญหายและผู้บาดเจ็บเรื่อยเพราะว่ายอดยังไม่นิ่ง

โดยมาถึงตอนนี้เองนะครับมีผู้เสียชีวิตมากถึงสองร้อยแปดสิบเอ็ดศพ
และก็บาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งพัน รายนะครับ
และเหตุการณ์ซึนามิที่เกิดขึ้นครั้งนี้
คือเหมือนไม่มีสัญญาณทั้งทางธรรมชาติแล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือน
ใช่คือปกติมันจะเกิดแผ่นดินไหวก่อนแล้วก็เกิดเป็นคลื่นซึนามิ
แต่ว่าคราวนี้ค่ะมันไม่มีสัญญาณอะไรบอกเหตุล่วงหน้าเลย
แม้กระทั่งก่อนที่คลื่นยักษ์จะถาโถม
น้ำทะเลไม่มีการลดระดับลงเหมือนการเกิดแผ่นดินไหวและซึนามิในครั้งก่อนๆ
ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเตือนภัยได้ทันการ
และยังมีรายงานว่าทุ่นเตือนภัยในบางจุดไม่ได้เปิดใช้งานในขณะเกิดเหตุนะครับ
โดยก่อนที่จะเกิดเหตุซึนามิครั้งนี้
ซึ่งก่อตัวขึ้นมาจากภูเขาไฟกรากตัวบริเวณช่องแคบสุนดา
ได้เกิดการปะทุขึ้นอย่างรุนแรง
พ่นลาวาและกลุ่มเท่าฐานลอยขึ้นในอากาศ
และมีผู้บันทึกภาพการปะทุเอาไว้ได้นะครับ
ระบุว่าซึนามิที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้

เพราะต้องมีการติดตั้งทุ่นเตือนภัยนับพันตัวทั่วมหาสมุทรอินเดีย

ซึ่งจะต้องใช้งบมหาศาลและระบบปฏิบัติการที่ยาก
และก็เป็นไปไม่ค่อยจะได้นะครับ
คุณอาจารย์ทรบ้านเราก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกสภาพภูมิประเทศแล้วก็สภาพพื้นที่เขา
โดยเฉพาะใต้ท้องทะเลซึ่งเป็นทั้งร่องเป็นทั้งเกาะทั้งแก่ง
ทำให้เรื่องของคลื่นยักษ์ซึนามิในบริเวณที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
ค่อนข้างจะคาดเดาได้ยาก
บางจุดแทบจะไม่มีคลื่นเลยแต่บางจุดกลับมีคลื่น
ดังนั้นเรื่องของทุ่นสัญญาณเตือน
ถ้าวางไว้ตรงที่ไม่มีคลื่น ก็จะไม่มีสัญญาณเตือนเกิดขึ้น
แล้วก็ทางการอินโดนีเซียก็ยอมรับในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ด้านของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซีย
ได้แสดงความเสียใจต่อญาติของเหยื่อที่เสียชีวิต

แล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่นะครับ
โดยสั่งการให้ตรวจสอบระบบเตือนภัยซึนามิทุกจุด
ขณะที่หน่วยกู้ภัยยังคงเร่งค้นหาผู้สูญหาย
แล้วก็เร่งเคลียร์ซากปรักหักพัง

เนื่องจากขนส่งในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถใช้การได้

ก็จะเป็นภาพของศิลปินนักร้อง
แฟนสาวเขาก็ศูนย์หายไปพร้อมกับคลื่นยักษ์ซึนามิ
ขณะที่ตัวเขาเองรอดชีวิตมาจากคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้
ก็มีภาพเหตุการณ์ขณะที่เล่นคอนเสิร์ต
แล้วก็คลื่นยักษ์มันถาโถมโดยที่ทุกคนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย

แล้วคนที่ดูอยู่ตรงนั้นก็กรี๊ดกันใหญ่เลยนะคะ